ตอนนี้นะคะ ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ค่ะ

โอลิมปิก สองพันยี่สิบ จัดที่เมืองอะไรคะ
โอซาก้ามันก็เหมือนเมืองท่องเที่ยว

ตอบมาแล้วครับว่าซัปโปโร
จะใช่หรือไม่เมืองนี้

เดี๋ยวนะฮะเขาอยากจะบอกข้อมูลหน่อยว่าโอ้ย
โอลิมปิกการจัดโอลิมปิกต้องจัดเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุด
พร้อมที่จะมีศักยภาพในการจัดงาน

เพราะฉะนั้นโอลิมปิกเนี่ยมันใหญ่ที่สุดในระดับ

นักกีฬาโอลิมปิกของเรานะฮะ

ถ้าไปเลือกพี่สมจิตเมื่อกี้ก็จบแล้ว เออ

ไม่เป็นไรนะครับสำหรับแจ็คก็ไม่เป็นไรในข้อนี้นะฮะ

เจ็บค่ะ เอาละ
ตอนนี้คะแนนของน้องอุ๋มนำอยู่นะฮะ

เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าข้อนี้จะพลาดหรือไม่นะครับ

มาแล้วหมุนเลย

แล้วก็น้องจำ

ชูก้า ชูก้า ชูก้า
จะออกความคิดเห็นใน การเรียก ชื่อ เอา จำแล้วกัน ค่ะ เอา

น้องจำ น้องจำน้องจำ

พีเรียดพีเรียด ท่านเจ้าคุณเจ้าขา ท่านเจ้าคุณเจ้าขาเมื่อยตรงไหนหรือเจ้าขา เจ้าเนี่ย

จะเป็นเจ้าขุนน่าจะเป็นคนขับรถมากกว่านะ
เลือกใครมาช่วยดีเอาเจ้าขุนไหมเจ้าคุณเจ้าขุนไหม อันนี้อันนี้จะเรียกถือว่าเจ้า
นะครับเจ้าคุณนะครับ อันนี้ถือเป็นระดับท่า
อิฉันก็มาติ๊กไล่ครวนดูแล้วนะคะเจ้าคุณพ่อ
ว่าเหตุการณ์นี้คำถามข้อนี้เหมาะกับอีฉันเหลือเกิน

เขามาช่วยเขา ไม่ได้จะมาตบเขา

ข้อนี้ถือว่าเลือกคนถูกนะเพราะเขาอยู่สายบันเทิง อื

ถ้าถูกเข้ารอบไปเลยครับ

ว่า ซัปโปโรยังสะเทือนใจ
โถอยากจะซับน้ำตาน้องเลยทีเดียว

ข้อ นี้ถ้า ถูก เข้ารอบ ไปเลยนะครับ ไม่ใช่ แค่เกาหลี ก็คือ ญี่ปุ่น

น้องแจ็คกับน้องหมิวมีสิทธิ์ลุ้น
นะฮะคำถามครับ
ค่ะอยากจะถามว่าบรรดาศักดิ์ในสมัยก่อนถัดจากยศท่านขุนคือยศอะไรคะ เกี่ยวกับท่านขุนจริงๆด้วย

ครับหมายความว่าถัดขึ้นไปนะครับ หมื่น
หรือจะเป็นหลวง

หรือจะเป็นพระยา ถัดขึ้นไปจาก ท่านขุนนะครับอืม
ท่านพระมีด้วยเหรอคะท่านพระ อ่า ไม่ค่ะมันเหมือนเป็นพระ พระ เอ่อคุณ พระ

หมื่นนี่น่าจะเป็นคนแรกอ่ะครับ

อยู่บนสูงสูง ไม่ค่ะ ยังไล่จากข้างล่าง อยู่ล่างกว่า
ยังเป็นยศเป็นหมื่นหมื่นนั่นหมื่นนี่

คุ้นๆว่าน่าจะเป็นท่านหลวง

ใช่เราก็คิดแบบนั้น

แต่ว่า ถัดขึ้น ไปนะฮะถัดขึ้นไปจากท่านขุน นะครับ อืม คุณหลวงถัด ขึ้นไปจากคุณหลวงท่าน ขุน เออนี่ครับ
ออนุญาตนะ เออบอกเขาสิ เออ ถัดจากถ้า
คุณก็ม้าไง อันนั้น มา

ว่าไม่ใช่คืออะไรก่อนฮะ คิดว่าหมื่น

น่าจะอย่ายขึ้นแล้ว

อ้าวเดี๋ยวก่อนเอ๊ะ
นี้อีฉันก็มีค่อยรู้ความสักเท่าไหร่เจ้าค่ะ คุณหนูค่ะ
กลับมา กลับมา

เป็นท่านระดับเป็นเป็นเหมือนท่านครองเมืองเมืองหนึ่ง

เป็นระดับเหมือนประมาณสักนายอำเภอ
เมื่อกี้ไอ้แดงวิ่งมาก็ไปถามไอ้แดง
นี่คนช่วยเราไอ้ตัวนู้น
ไม่เห็นท่าแกเลยนะ
เคราะห์กันไปแล้วเมื่อกี้ตัดพระยาไป
ซึ่งก็มีทางนู้นก็แนะมาว่าพยายามไม่น่าใช่ก็ตัดไปแล้วเหมือนกันค่ะ

เหลือหลวงกับพระที่รู้สึกว่าอยากจะเลือกในสองข้อนี้

ผม หลวงนี่ เราเราเราเดาว่าหลวง เดาอีกแล้ว
มิก้าอาจที่อาจเทียบเคียงกับ
ข้อนี้นะฮะบอกไว้นิดนึง

แต่ถ้าตอบผิดไม่เป็นไรยังมีโอกาสลุ้นด้วยกัน
ยังไม่ถือว่ากดดัน มากเท่าไหร่นะครับ

เอา คุณหลวงแล้วกันค่ะ ตอบว่า

ถ้าไม่ใช่เล่นกันต่อนะครับ
ใช่หรือไม่ครับคุณหลวง

หัวหมื่น ท่านขุน คุณหลวง คุณพระค่ะ

ฉันไม่โดนโบยแล้วใช่ไหมจ๊ะ

ชะโงกดู เงาน้ำยังไม่ เต็มตุ่มเลย แหม แหม

เอาละ ตอนนี้รับไปสามคะแนนและแน่นอน เมื่อกี้ผิด แล้วก็
เข้ารอบไปแล้ว

ดูเดินนะฮะเรียบพร้อมสวยงามมาก

ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ข้อก่อนหน้านี้เดินอย่างนี้นะฮะ
ปี๊บคุมหัว เดินอย่างนี้

เอาละตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำต่อไปนะครับ
น้องอุ๋มของเรานะฮะมาแบบนิ่งเข้ารอบเฉยเลย
เลือกใครเข้าไปช่วยดีในรอบแจ็คพอตครับ
พี่เชอรี่ค่ะ อ่าพี่เชอ
รี่น้องเขาให้เชอรี่ไปช่วยนะจ๊ะ

เดี๋ยวเราจะกลับมาลุ้นกันนะฮะว่าจะทำสำเร็จหรือไม่
แต่ว่าตอนนี้นะครับขอบคุณน้องแจ็คนะฮะ
อ่าแล้วก็น้องหมิวด้วยน้องหมิวฝากผลงานหน่อย

ชื่อผลงานเพลงว่าอีนางพริตตี้ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ

ค่ะ อ่าระหว่างนี้เราไปเบรกโฆษณา
เดี๋ยวกลับมาครับในช่วงแจ็คพอตของเรา
กับ Celebrity Pyramid สักครู่เดียวครับ